ส่วนอีกคดีนะครับศาลปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชอนุมัติหมายจับทีมฆ่ายุติธรรมพังงาแล้ว ห้า คนนะครับ
หลังจากจับไปได้ก่อนหน้านี้ สาม คน รับสารภาพว่าถูกหัวหน้าแก๊งใช้ปืนจี้หัว
บังคับให้ใช้ต้นไม้หน้าสามทุบตีอย่างโหดเยี่ยม
โดยสารจังหวัดปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่านายชวีแล้วทั้ง ห้า คนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนายอดีศักดิ์หรือว่าหมูทองสมจาอายุ สี่สิบ ปี
เป็นหัวหน้าแก๊งในคดีนี้มีประวัติเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่
โดยตำรวจติดตามจับกลุ่มได้แล้ว สาม คน ที่เหลืออีก สอง คนคือนายอดิศักดิ์หัวหน้าแก๊งและนายสุวัสดิ์หรือว่าปาล์มมารวัตร
ยังหลบหนีไปพร้อมกับรถกระบะของผู้เสียชีวิต
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง สาม คนที่จับได้ก่อนหน้านี้สารภาพว่าเกิดจากนายอดิศักดิ์แค้นนะครับ
จับได้ว่าแฟนสาวแชททางเฟซบุ๊คกับนายชวีจึงวางแผนให้แฟนสาวโทรศัพท์ล่อลวง
ให้นายชวีมาพบที่บ้านพักหลังเกิดเหตุ
โดยนายอดีศักดิ์ได้ชักชวนให้มาร่วมเสพยาเสพติดย้อมใจจนเมาได้ที่
เมื่อนายชวีมาถึงจึงจับใส่กุญแจมือใช้เชือกมัดมือมัดเท้าแล้วพาไปรุมซ้อม
โดยนายอดีศักดิ์ใช้ปืนจี้บังคับให้ใช้ไม้หน้าสามตีทำร้ายจนหมดสติ
กระทั่งกลางดึกนายอดีศักดิ์ซึ่งอยู่ในอาการเมายาอย่างหนัก
ลงมือทุบตีนายชวีแบบไม่ยั้งอีกครั้งจนเสียชีวิตขาดที่ทั้งที่ยังสวมกุญแจมืออยู่
ก่อนจะนำศพไปโบกปูนยัดใส่ถังน้ำมัน แล้วก็นำไปโยนทิ้งคลองบางจากก่อนแยกย้ายกันหลบหนี
ตำรวจคาดว่านายอดีศักดิ์น่าจะนำรถกระบะของผู้ตายไปขายแล้วหลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาว
ซึ่งตำรวจชุดคลี่คลายคดีกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอย่างเต็มที่คาดว่าน่าจะได้ตัวในเร็วๆนี้ครับ